เอาแวะมาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองหน่อยนะฮะ อ่า

แล้วก็ทุกภาคการเมืองเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่นั่นแหละถือโอกาสในการไปพบปะประชาชน

สวัสดีปีใหม่จีนกันอืม
บิ๊กตู่เมื่อวานนะฮะความจริงก่อนนั้นนี้ก็มีเพื่อไทยที่ไป

ใช่ไหมคุณอุ้งอิงก็ไปกับคุณเศรษฐา

รวมไทยสร้างชาตินี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

นี่ไง นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บ

บอกได้ข่าวไปปาดหน้าเค้กเขาตลอดเลยเหรอครับ

ทุกผู้ชมครับมันมีอยู่มีอยู่สีสันการเมืองหนึ่ง

พักไทยศรีวิรัย ของคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์

แล้วที่สำคัญก็คือวันนี้เนี่ย
เมื่อวานนี้นะครับมากับคุณกุ้งพลอยกณิตธริน

คุ้นไหมกณิตธรินพัชรพักดีโชธ

กำลังจะบอกเลยว่าอดีตภรรยาคุณสอนรามใช่ไหม
ถูกต้องนี่นะฮะคุณกุ้งพลอย

นี่ฮะ สงสัยจะลงสอสอที่จะถึงนี้นี่แหละ
นี่นะครับมาพบปะกับชาวไทยเชื้อสายจีนที่ถนนเยาวราชนะครับ

แล้วก็ มากับคุณกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยด้วย
จำได้ใช่ไหมฮะทนายแม่

เมื่อวานนี้นะครับก็มาที่เยาวราชด้วยนะครับ
ที่พักไทยศรีวิรัยลงพื้นที่เยาวราชนะครับ
คุณกุ้งพลอยเนี่ยที่คุณอรัชพรถามว่าจะเล่นการเมืองเหรอ

คุณกุ้งพลอยบอกว่าสนใจจะมาทำงานทางการเมืองกับภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ส่วนในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้จะลงระบบเขตหรือบัญชีรายชื่อ
เดี๋ยวคงต้องให้พักใช้เวลาพิจารณาอีกสักเล็กน้อย
แต่เอาเป็นว่ามาเปิดตัวในการลงพื้นที่ร่วมกับหัวหน้าพักก่อน
คุณกุ้งพลอยบอกว่าไม่ได้ต้องการจะมาเป็นแบบอะไรนะสร้างกระแสอะไรเท่านั้นนะครับ

แต่อยากแสดงให้เห็นว่าทางพักไทยศรีวิรัยเปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มทุกอาชีพ
สามารถมาร่วมงานกับพักได้
ส่วนเหตุผลที่คุณกุ้งพลอยสนใจมาทำงานทางการเมืองจะมาลงสมัครสอสอ
เดี๋ยวรอให้เจ้าตัวเขาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
อันนี้วงการการเมืองคือใครก็สามารถ เล่นการเมืองได้
ถ้าคุณมีคุณสมบัติถูกต้องใช่ไหมที่กรกตเขาระบุเอาไว้
ถ้าจะลงสมัครสอสอคุณก็ต้องเป็นสมาชิกพักการเมือง
ส่วนสมาชิกพักการเมืองพักไหนยังไง
ทางพักเขาเห็นว่ามีความเหมาะสมแบบไหนยังไง
คุณก็สามารถส่งคนคนนั้นลงให้ประชาชนใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนได้

ใช่ไหมว่าจะฟังนโยบายแล้วเป็นยังไง
หรือว่าดูเรื่องราวต่างของบุคคลคนนั้นที่ผ่านมาแล้วจะชื่นชอบหรือไม่อย่างไร

พรรคไทยศรีวิรัยนะสำหรับทางทนายกิจสนะอดีตทนายแม่
กับคุณกุ้งพลอยอดีตภรรยาของคุณสอนรามเทพิทักษ์

ท่านผู้ชมครับวันนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรี

วันนี้ก็ไปเป็นประธานการประชุมมอบนโยบายการกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาค
แล้วก็พูดถึงการลงพื้นที่เยาวราชเมื่อวานนี้
นะฮะบิ๊กป้อมบอกความจริงผมไปคนเดียวนะไปไหว้พระขอพร ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วเสียงตอบรับดีไหมเป็นยังไงบ้าง เห็นประชาชนมาขอถ่ายรูปกันเยอะแยะไปหมด
ป้อมบอกก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา
ไปคนเดียวไป ไปคนเดียวไป ไปไหว้พระเฉยๆไม่ไม่มีอะไรหรอกนะ

ขอพรเลยขอเราแข็งแรงอะดิ
เห็นเห็นได้รับเสียงตอบรับดีอะค่ะ ประชาชนมาขอถ่ายรูปท่านเยอะเลยอะค่ะ อ๋อเราต้องก้มก้มก้มก้ม
ขณะเดียวกันช่วงบ่ายวันนี้นะครับมีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่สามปอได้เจอหน้ากันนะฮะ
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเปิดตัวในเวทีของพรรครวมไทยสร้างชาติ
วันอังคารเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยบิ๊กป้อมลาประชุมคอรมอพอดี นี่นะฮะวันนี้ก็เจอกันนะครับตามรายงานบอกว่าทั้งสามท่านก็เข้าประชุมด้วยบรรยากาศปกตินะฮะ ค่ะ
ยิ้มแย้มพูดคุยกันตามปกตินะครับ
แต่พลเอกประวิทย์ก็ออกจากธรรมเนียบไปก่อนนะฮะ
นี่หลังเสร็จสิ้นการประชุมนะครับพลเอกประยุทธ์มาแถลงข่าวที่โพเดียม
ผู้สื่อข่าวก็ถามหลายเรื่องแล้วฮะ
รวมทั้งเรื่องการลงพื้นที่ต่างว่าเอ๊ะมันปาดหน้าเค้กกันหรือเปล่าครับท่าน
พอรู้ว่าบิ๊กตู่จะไปที่ไหนเนี่ยบิ๊กป้อมไปก่อนตลอดเลย
ไปก่อนหนึ่งวันบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวดูบิ๊กตู่หน่อยท่านจะว่ายังไงนะฮะ สวัสดีครับการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ครั้งที่หนึ่งทุกอย่างเป็นไปตามเอกสารแถลง
มิติใหม่นักข่าวล้อกันเสียงหลงเลยอ้าวท่านนายกทุกอย่างเป็นไปตามเอกสารนี้
คือยังไงอ่านเอาเอง เลิศนะ